คุณผู้ชมครับคุณชอบนอนเปรย์ไหมคุณชอบนอนเปรย์ไหม
มันเวียนหัวนะบางทีนอนเปรย์ ชอบนอนเปรย์ไหม ถ้าคนที่ชอบแล้วก็ผมอยากให้ดูคลิปนี้ ชอบ

เอาแกว่งแรงกว่านี้ได้ไหม แต่ขอนิดนึงแล้วกันจะได้หลับสบายไง โอ้ยเอวไม่ลั่นปัดแล้วหลังดังปักเนี่ย โอ้ผมเป็นกังวลจังเลย
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมแล้วก็

พื้นน่าจะซุดนิดนึงตรง

ไม่ได้ผลิตออกมาแล้วด้วย